ได้ยินได้ยินพอคุ้นนะ

เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด
บุพเพสันนิวาสที่ปราสาทความรักพิโร
เอาจบเพลงไหมเอาจบเพลงไหมเดี๋ยวเปิดคอไป เปิด ไม่

ที่เปิดเพลงมาเพลงนี้ชื่อบุภเพสันนิวาส ใช่ครับ
เพราะว่ารักไม่มีพรมแดนรักไม่มีเพศรักไม่มีชาติ
และรักไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนัก
โอ้โห บุพเพสันนิวาสล้วนๆ
ใช่นะคะบ่าวสาวคู่นี้นะคะอยู่ที่เทศบาลเมืองพังงาค่ะ
งานแต่งงานเขานี่ยิ่งใหญ่อลังการถึงขั้นปิดถนนเลยนะคะ
สำหรับงานแต่งงานของสาวไซส์ใหญ่คนนี้นะคะ
ซึ่งเป็นการแต่งงานที่ลบคำสบประมาทที่บอกว่า
ชาตินี้ไม่มีวันได้สามี
ไปดูบรรยากาศความน่ารักความชื่นมื้นของงานแต่งงานกันค่ะ

โอ้โหต่างไซส์จริงนะฮะ
แต่ว่างานแต่งงานก็ชื่นมื้นปกติมีน้ำตาแห่งความดีใจ
และความรักภายในงานเกิดขึ้นนะคะ
สาวไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีหัวใจเหมือนกันนะคะ
เขาบอกมาว่าอย่างนี้ใครที่เคยสบประมาท
นางสาวสิริมาอักษรศรีหรือว่าน้องสร้อย
น้ำหนักยี่ขออภัยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม
ไว้ว่าชาตินี้ไม่มีสามีหรอก
เงิบไปตามกันเขาใช้คำนี้เลยนะคะ
ไซส์ใหญ่ไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักค่ะ
เพื่อนบ้านก็ต่างแสดงความดีใจกันนะครับ
ปิดถนนจัดงานวิวาให้น้องสร้อยกับพี่เนยเจ้าบ่าวชื่อพี่ เนย การมี

คุณสุชาติเฉลิมศรีเป็นนุ่มคาแคร์ชาวเมืองคอ
น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัมเองใกล้เคียงดิฉันมากเลยนะคะ
และงานก็ happy ending แบบนี้เลยค่ะ
ดูเจ้าสาวร้องไห้ดีใจอะเนาะดีใจเราก็ดีใจด้วยเนาะ ค่ะ
งานนี้คุณชูโชธโกยกุลนะคะเป็นนายกเทศมนตรีพังงา
ให้เกียรติเป็นประธานเป็นศักดิ์ขีพยานค่ะ
คราวเปิดใจเจ้าสาวน้องสร้อยตื้นตันกล่าวขอบคุณแขก
ด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจทั้งน้ำตาเลย

นี่แหละนะสาวเมืองคอนก็พูดภาษาใต้โอ้ดีใจอะ
น้องสร้อยดีใจมากเลยค่ะ
โอ้ยก็ดีใจด้วยจริงนะ
พอได้ยินเขาใช่นะคะขณะ
ที่เจ้าบ่าวร่างเล็กแม้ว่าจะไม่มีแรงอุ้มเจ้าสาว
ตามพิธีปกติแล้วนะที่จะถูกขอให้ทำแบบนี้
เปิดใจคำพูดไม่กี่คำแต่ว่าชัดเจนได้ใจเจ้าสาว
เขาบอกว่าได้ยินแล้วปลื้มสุดเลยยิ้มจนตายีเลยจ้ะ

แต่งงานครั้งนี้ครั้งแรกและจะเป็นครั้งเดียว

สำหรับงานแต่งงานครั้งนี้คู่บ่าวสาวไม่ต้องควักสักบาทเลยค่ะ
เพราะว่าผองเพื่อนในชุมชนช่วยออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
โดยเฉพาะใครที่เคยสบประมาทน้องสร้อยไว้นะคะ
ต้องทำตามสัญญาทุกรายไป
ตั้งแต่ซื้อชุดแต่งงานซื้อเครื่องนอน
และล้มหมูเป็นอาหารเลี้ยงแขกในงานจนอิ่มแปร่กันไปเลย